เหล้าเข้าปากองค์บากก็เข้าสิงอ่าช้างกูอยู่ไหน

ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วประสบอุบัติเหตุนะครับ

ส่วนเพื่อนคนเจ็บซึ่งเป็นวัยรุ่น

บอกเอ้ยยังไงทำไมรถพยาบาลมาช้ากู้ภัย
แล้วก็ทำท่าร่ายรำจะชกกู้ภัยซะ
คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้กันนะฮะ
ไม่รู้จะช่วยวิธีไหนก็เลยปล่อยให้ลำอยู่หน้ารถพยาบาลครับ
โอ้โหองค์จะมาลงตอนนี้เนี่ยมันไม่เหมาะไม่เจาะนะ ใช่
เพื่อนแกเนี่ยบาดเจ็บอยู่

เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็จะเข้าไปช่วย
ส่วนแกก็รำใส่เจ้าหน้าที่กู้ภัยขวางทางอยู่แบบนี้
เจ้าหน้าที่กู้ภัยนะจะเดินเข้าไปช่วยเดินเข้าไปช่วย

เล่าเข้าปากแล้วองค์บากก็เข้าสิงจริงนะฮะ
กู้ภัยได้รับแจ้งว่าเกิดอุบัติเหตุนะครับ
วัยรุ่นชายสองคนนะเมาหนักขี่มอเตอร์ไซค์ล้ม

ปรากฏว่ามีกลุ่มวัยรุ่นอีก สามสี่ คนก็ขี่มา

แล้วอยู่ดีก็รำนะองค์ลงแบบนี้
เอะอะโวยวายทำลายข้าวของด้วยนะฮะ
กู้ภัยก็เลยต้องปล่อยเอาไว้ก่อน

กลุ่มวัยรุ่นพวกนี้พากันกลับเองทั้งหมด
คนเจ็บเนี่ยเพื่อนก็พากลับเองทั้งหมด

ทรงนี้เล่าเข้าปากและองค์บากเข้าสิงจริง
สงสัยต้องโดนหน้าแข้งอาการถึงจะดีขึ้น

แต่กู้ภัยบอกว่าคนที่รับบาดเจ็บคือบาดเจ็บเล็กน้อย

ก็น่าจะอยู่ในวงเล่าเดียวกันหรือเปล่า
แล้วเขามากราบมาไหว้อะไรแบบนี้นะ